ถ้าเมื่อวานนี้จะนับเส้นตายว่าสามวันที่กลุ่มราษฎรเขายื่นคำขาดให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยคือเวลาเท่าไหร่ค่ะ

เขาก็เลยบอกว่าเอาขีดเส้นแล้ว

แล้วจะไปยุติการชุมนุมที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ
บอกเวลาเริ่มบอกเวลาจบบอกสถานที่เริ่มบอกสถานที่จบแบบนี้จะโดนแกล้งกันอีกหรือเปล่าไม่รู้

มีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะ
ใช่นะฮะเอาลองฟังเสียงไผ่ดาวดินหน่อยครับ
พรุ่งนี้พวกเราทุกคน
ษฎรประสงค์จะไปไล่ประยุทธ์ สี่โมงเย็นสี่แยกราชประสงค์เจอกันครับผม นายจตุพัฒน์ บุญพัฒระรักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน
ชุมนุมหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ไม่ยอมลาออกตามคำเรียกร้องของพวกเขา
โดยภัยดาวดินนัดชุมนุมใหญ่วันนี้ครับ

แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ปักหลักพักค้าง
แต่จะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวแบบวันต่อวันเหมือนที่ผ่านมา
ส่วนจะทำกิจกรรมอะไรบ้างขออุบไว้ก่อนยังบอกไม่ได้
เพราะไม่มีการกำหนดการตายตัว
เป็นสิทธิของผู้ชุมนุมที่จะเลือกกิจกรรมในการกระทำ

สำหรับข้อเรียกร้องทั้งสามข้อนั้นนะครับไผ่ดาวดินระบุว่า
เป้าหมายหลักตอนนี้เนี่ยนะเวลาที่ต้องทำคือข้อแรกให้สำเร็จซะก่อน
คือกดดันยังไงก็ได้กดดันให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่ง
โดยเชื่อว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์ลาออกแล้ว
ข้อเรียกร้องอื่นจะเกิดขึ้นตามมาภายหลัง
ส่วน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะมีการประชุม
รัฐสภาสมัยวิสามันหาทางออกให้ประเทศไทย
ทางกลุ่มผู้อภิปรายเขาก็กลัวกันนะ
ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะมาหน้าสภาหรือเปล่า
จะบุกไปที่สภาหรือเปล่า แต่เขาบอกณวันนี้ขีดเส้นใต้เขา
ก็ปล่อยให้สภาทำหน้าที่กันไปเอาฟังเสียงอีกทีครับ
การที่จะไล่ประยุทธ์ออกได้ก็พวกเราต้องเอาออกนะครับเขาคงไม่ออกเองครับรัฐสภา
ก็เป็นหน้าที่ของรัฐสภาไปก่อนครับปล่อยให้กลไกรัฐสภาไปเราจะได้รู้ว่ากลไกรัฐสภามีความหวังได้แค่ไหน
รัฐสภาเสร็จเนี่ยเรามาเจอกันอีกที คุณผู้ชมเกาะติดแบบนาทีต่อนาทีเลยนะคะเกาะติดกับ
เรานี่แหละค่ะไทยรัฐทีวีเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดู
เรื่องของหัวข้อที่จะมีการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติในการประชุมรัฐสภา
ก็คือทั้งสสและสวในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยไทยรัฐออนไลน์ลงไว้นะคะ หัวข้อที่
จะมีการพูดคุยกันหนึ่งเรื่องของความเสี่ยงของการระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่การชุมนุม สองการครับ
ขวางและหยุดขบวนเสด็จในวันที่สิบสี่ตุลาคม
การชุมนุมแบบผิดกฎหมายทำลายพระบรมชายลักษณ์

จะเห็นว่าไม่มีหัวข้อไหนเลย
ที่เป็นหัวข้อข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม

กลายเป็นประเด็นที่ผู้ชุมนุมเขาก็เอามาโจมตีเหมือนกันนะ
แล้วสามหัวข้อนี้นะผมว่ามันมีหัวข้อที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวอยู่
ต้องดูว่าการประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยจะถ่ายทอดสด
หรือว่าจะมีบางช่วงต้องประชุมลับหรือเปล่านะ

ส่วนบรรยากาศการชุมนุมที่หน้าเรือนจำ
พิเศษกรุงเทพมหานครนะครับตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้
ก่อนที่แก่นำจะประกาศยุติการชุมนุม
มีกิจกรรมสันทนาการร้องเพลงกันนะครับ
สลับกันขึ้นปราศัยบนเวทีสามเรื่องหลักที่ เรียกร้องก็คือ
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ข้อสองก็คือเรียกร้องให้ปล่อยนะครับเพื่อนที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ
ไม่ว่าจะเป็นนะฮะเพนกวินรุ้งหรือว่าไม้
ส่วนข้อสามก็คือการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ชุมนุมครับ
จากนั้นก็ประกาศยุติการชุมนุมหน้าเรือนจำ
พิเศษกรุงเทพในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ

ก็เก็บเต็นต์นะฮะเก็บเวทีออกจากพื้นที่
รวมถึงมีกลุ่มนักเรียนอาชีวะกาศอาสา
ช่วยกันเก็บขยะเพื่อเปิดเส้นทางรถ

โดยกลุ่มผู้ชุมนุมใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงนะครับ
ข้าวเก็บของแล้วก็ออกจากพื้นที่
จากนั้นก็เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตจตุจักรนะครับ

แล้วก็เปิดพื้นผิวการจราจรได้ช่วงตีสามที่ผ่านมาครับ